มาดูเรื่องที่โปรยเอาไว้เมื่อก่อนจะพักโฆษณากันนะครับ
เรื่องของรับเปิดเทอมก็มีการตีกันซะแล้ว
เสื้อสวมกางเกงคาดเข็มขัดเข็มขัดซะหน่อยใส่เสื้อช็อปซะหน่อย
แต่ปรากฏว่ามาเจอกันแล้วก็ตีกันครับ
คลิปเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นนี้ครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับคลิปเหตุการณ์นักเรียนช่างกลุ่มหนึ่ง
ต่างคนต่างถือเหล็กแล้วก็ถือไม้
ไล่ทำร้ายนักเรียนคู่อริที่เพิ่งจะเปิดเทอมกันได้ไม่นานนะครับ
ก็เริ่มก่อเรื่องทะเลาะวิวาดกันแล้ว
ในคลิประบุแค่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่แยกเทพารักษ์สำโรงนะครับ
ซึ่งกลุ่มคู่อบริมีเพียงไม่กี่คน
โดยคนแรกถูกเหล็กไล่ฟาดแล้วก็วิ่งหนีไปได้นะครับ
ส่วนอีกคนหนีไม่ทันก็โดนรุมฟาดนะฮะ
ก่อนที่จะสะบัดตัวหลุดวิ่งหนีตามเพื่อนไปได้
ท่ามกลางความแตกตื่นของชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นนะครับ
ชาวบ้านก็พากันวิ่งหนีเพราะกลัวว่าจะโดนลูกหลงไปด้วยนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็สอบถามไปยังพันธบรวจเอกเดโชโสสุวรรณากุล
ภูมิกับการโรงพักสำรงเหนือ
ได้เปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้เหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นในช่วงเช้า
ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและตำรวจได้นำตัวนักเรียนผู้ก่อเหตุ
ควบคุมตัวมาแล้วนำมาอบรมแล้วก็ให้ผู้ปกครองมารับ
แล้วก็ปล่อยตัวกลับบ้านไปนะครับ
แต่ในช่วงค่ำของเมื่อคืนที่ผ่านมา
ก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นในพื้นที่ของสมุทรปราการนะครับ
คือนักเรียนช่างกลสองโรงเรียนดังก็ทะเลาะวิวาสเกิด
เกิดขึ้นบริเวณป้ายรถเมย์หน้าตลาดสำโรง
ก็ใช้ขวดแก้วแล้วก็ใช้ก้อนหินปลาใส่กันนะครับ
ทำให้ประชาชนที่รอรถเมย์ก็วิ่งหนีกันวุ่นเลย
ตำรวจก็ควบคุมนักเรียนทั้งหมดมาโรงพัก
เพื่อดำเนินคดีต่อไปนะครับ